คุณผู้ชมครับเราติดตามความคืบหน้ากันต่อ
เหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าทั้งอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน
นายเดชาหรือว่าบังเดชานะครับวัยหกสิบกว่าเนี่ย
ไปยิงเจ้าของบ้านใหม่นะที่เขามาทวงถามว่าเมื่อไหร่จะออกจากบ้านสักที
จนเสียชีวิตอย่างที่ท่านเห็นตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
แล้วตอนค่ำก็ยอมไปมอบตัวกับตำรวจนะฮะ
มีข้อแม้ว่าขอคุยกับคุณกันจอมพลัง ต้องการจะร้องขอความเป็นธรรม

แต่ลูกสาวของผู้ตายบอกคุณจะมาร้องขอความเป็นธรรมอะไร
ในเมื่อคุณยิงแม่เขาตาย
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนที่ นายเดชาเนี่ย
เมื่อคืนนี้หลังจากเกลี้ยกล่อมอยู่แปดชั่วโมงกว่า
ถูกนำตัวไปถึงโรงพักษพธัญบุรีที่ปฐุมธานี

ญาติพี่น้องครอบครัวของผู้ตายเขาโกรธแค้นมากนะฮะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ เดินนี่เลยครับ บังคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะบังวันนี้ บังโกรธอะไรคุณกุ้งเหรอคะ บังไม่ได้รับความยุติธรรมตรงไหนบัง บอกเราได้ไหม แล้วนะ กันไหม คุณกันมาคะ บางอย่าง ขออนุญาตเลยครับ ไปก่อนเร็วก่อน เร็วก่อนเร็ว ต้องสอบประกอบเร็ว กันมาแล้วระวังคนข้างหลัง
นี่เห็นไหมฮะเขามารอกันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะบางวันนี้ ขออนุญาตเลยครับ
ช่วงนักข่าวพยายามเข้าไปสอบถามนี่วิ่งเข้ามานะฮะ
แต่ไม่ถึงตัวนะฮะ
สพธัญบุรีนะครับคุมตัวนายเดชาพยัคฆะ
หรือว่าในบังวัยหกสิบห้าปี

มนพรวัยห้าสิบสองปีเสียชีวิตกลางถนนในหมู่บ้าน
ในพื้นที่ธัญบุรีปฐุมธานีเมื่อวานนี้
ผู้ชายเสื้อสีเหลืองที่วิ่งเข้ามาข้างหลังเนี่ย

เขาขับรถตามมานะฮะจนถึงโรงพักนะครับ
รีบลงจากรถปรีเข้ามาหาเนี่ย
สาวหมัดใส่ไปทีแต่ไม่ถึงตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบพาตัวผู้ต้องหาเนี่ยเข้าห้องสอบสวนไป
ก็เนี่ยแหละฮะเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
จากการสอบสวนนายเดชาเนี่ย
นายเดชาอ้างว่าบ้านของเขาถูกยึด
ตั้งแต่มิถุนายนปีหกห้า
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากทางธนาคารทำให้บ้านเนี่ยถูกยึด
เอาไปขายท่อตลาด แล้วผู้ตายมาซื้อต่อ จากนั้นผู้ตายก็เข้ามาบอกให้เขาย้ายออกจากบ้าน
ซึ่งที่เขายังไม่ย้ายออก เพราะเขาต้องการให้ลูกสาวไปกู้เงินมาซื้อบ้านคืน
วันเกิดเหตุเมื่อวานนี้นายเดชาอ้างว่า คุณกมลพรผู้ตาย มาไล่ให้ออกจากบ้านอีก
ด้วยความที่ถูกกดดัน นะแล้วก็โมโหใจร้อนเลยก่อเหตุขึ้นก็คือเอาปืนไปยิงเขา
นี่ช่วงที่นักข่าวไปถามเมื่อคืนนี้ที่สพธัญบุรีนะฮะ
ตลอดเวลาของการสัมภาษณ์การให้ข้อมูลเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
สีหน้าอย่างที่เห็น นิ่งเรียบเฉย ไม่ได้มีท่าที จะสะทกสะท้านแต่อย่างใด
วันที่เข้ามาพบครั้ง วันที่เข้ามาพบครั้งแรก เขาบอกเพียงว่า หนูให้โอกาสคุณคุณตา ซื้อคืน ว่าอะไร อ่า
ครับ ไอ้ตอนนั้นผมก็กำลังมึน ผมก็ไม่ได้ถามราคา ครับ
คุณลุงได้มีการตกลงราคาซื้อขายบ้านหลังนี้กับกับคนเจ้าของคนใหม่หรือยังครับ
ก็เนี่ยวันที่สิบแปด เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนห้าครับ ฟางเส้นสุดท้ายวันนี้คืออะไรคุณลุง
คือมันมันหลายรอบแล้วฮะที่คุยกัน

แต่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายด้วยนะครับ
เขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
คนก่อเหตุเนี่ยจะกล่าวอ้างอะไรก็ได้
คุณผู้ชมครับตลอดคืนที่ผ่านมาที่นายเดชา
ถูกคุมขังอยู่ที่สพธัญบุรีนะครับ
ตามรายงานบอกอาการก็ดูค่อนข้างเครียด
จนตอนเช้านะฮะเมื่อสักครู่นี้คือคุณกันนะ
คุณกันจอมพลังที่ว่านายเดชาเขาบอก เขาอยากเจอ
เขาขอคุยโทรศัพท์กับคุณกันแล้วคุณกันบอกถ้าอยากเจอก็
ออกมามอบตัวแล้วมาเจอกันที่โรงพักเนี่ย
นี่ฮะ เมื่อคืนคุณกันก็มาหามาเจอนะครับ
ส่วนตอนเช้าวันนี้ลูกสาวกับลูกชายของนายเดชา มาเยี่ยมนะฮะ
นี่คือลูกสาวกับลูกชายนะฮะที่มาเยี่ยมพ่อเมื่อเช้านะครับ
ต่อมาช่วงสายนะครับเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
ตำรวจคุมตัวนายเดชาออกมาสอบสวนอีกครั้ง
ซึ่งตอนเช้าก็มีทนายความมาแล้วนะครับ
อันนี้เป็นสิทธิ์ผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะในการที่จะ
มีทนายความถ้าไม่มีก็ต้องจัดหาให้ตามสิทธิ์
จังหวะที่นำตัวออกมาจากห้องคุมขังเนี่ย
นายเดชาบอกกับสื่อมวลชนนะบอก

เอกสารอยู่ที่คุณกันครับผม ครับผม อยู่ที่คุณกันแล้ว

ครับผม ไม่ครับ กังวลอะไรมากไหมฮะ
คือบอกเอกสารอยู่ที่คุณกันเขาบอกเขาต้องการยื่นเอกสารเกี่ยวกับความไม่เป็นธรรมของเขา

เดี๋ยวจะให้ดูภาพอันนี้เป็นภาพวันนี้นะฮะที่ถูกนำตัวออกมาสอบสวนอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แต่ถ้านี่เมื่อคืนเนี่ยที่คุณกันจอมพลังมาเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายใช่ไหม ค่ะ
คุณกมลพรเนี่ยไปที่บ้านของนายเดชาที่ซื้อมาแล้ว
ซื้อผ่านกรมบังคับคดีมาเรียบร้อยแล้วจากการขายท่อตลาด
เมื่อวานไปสองรอบรอบเช้ากับรอบบ่าย
นี่ตอนที่รอบบ่ายเนี่ยฮะก่อนจะถูกยิงเนี่ยลูกสาวถ่ายคลิปอยู่ในรถ
คุณกมลพรก็ไปบอกนายเดชาว่าเออถ้าจะซื้อคืนเนี่ยแล้วมันยังหาใครกู้มาซื้อไม่ได้ยังไม่มีเงินเนี่ย
ก็ไปหามาให้เรียบร้อยก่อน อืมแล้วค่อยมาซื้อ
ตอนนี้ออกจากบ้านก่อนได้ไหมมันปีแล้วยังไม่ออกจากบ้านเนี่ย
นายเดชาหยิบปืนมายิงเขาเลย เขาก็วิ่งหนีไปลานกลางถนนของหมู่บ้านนะฮะ
ก็วิ่งตามไปยิงใส่เขาอีกกระสุนเข้าศีรษะด้วยนะครับ
จนเสียชีวิต นี่อันนี้อีกมุมหนึ่งนะฮะลูกสาวถ่ายคลิปอยู่ในรถนะฮะ
จากนั้นนายเดชาก็วิ่งกลับเข้าไปแล้วไปขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ตำรวจพยายามจะเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัวช่วงบ่ายเนี่ย
พอตำรวจจะบุกเข้าไปเนี่ยถูกยิงใส่ออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
คือจังหวะที่บ้านเขาเป็นประตูเหมือนสังกษีที่มันรูดขึ้นรูดลงใช่ไหมคะ
พอประตูสังกษีเปิดปุ๊บยิงสวนออกมาเลย
โอ้โหเนี่ยฮะ สุดท้ายเนี่ยตอนค่ำเนี่ยให้ลูกสาวให้ลูกชายมาเจรจาเกลี้ยกล่อม
นายเดชาบอกขอคุยกับคุณกันจอมพลัง อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมที่บ้านเนี่ยถูกขายทอดตลาดแบบไม่เป็นธรรม

นี่เห็นไหมได้ยินเสียงปืนไหมนั่นไม่ใช่เสียงปืนจากตำรวจนะคะ
จากนายเดชาที่ยิงสวนตำรวจออกมาพอประตูเปิด

นี่จังหวะยกประตูขึ้นเนี่ย ปั้งมานี่นะฮะ พอได้คุยกับคุณกันจอมพลังเนี่ยคุณกันจอมพลังบอกถ้าอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้มาเจอกันที่โรงพักต้องมอบตัว
คือคุณกันจอมพลังไม่ได้มาช่วยนายเดชานะฮะแต่ตอนนั้นเนี่ยคือช่วยตำรวจนะฮะเพราะตำรวจประสานมาว่าเขาอยากเจอคุณกันจอมพลัง
ที่บอกว่าเอาเอกสารให้คุณกันไปแล้วอะ เมื่อสักครู่นี้ผม โทรไปคุยกับคุณกันจอมพลัง ค่ะ
คุณกันบอกเอกสารก็ ร้อยกว่าหน้า ตอนนี้ยังอ่านไม่หมด นะ
แต่ก็ยังเปิดเผยให้ใครฟังไม่ได้เพราะว่า ในเอกสารเนี่ย
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวการร้องเรียนไปยังปปชแล้วก็ศูนย์ดำรงธรรม
ซึ่งมันจะมีชื่อของบุคคลของหน่วยงานของ องค์กรอะไรอีกหลายคน
ซึ่งถ้าเปิดเผยโดยฉับพลันไปเลยเนี่ยคุณกันเกรงว่ามันจะส่งผลกระทบกับใครอีกหลายคน
เพราะว่าตัวของนายเดชาเองเนี่ย ก็อย่างที่ทราบ
คือเขาเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายนะฮะยิงคนตาย
สิ่งที่เขาบอกเขาไม่เป็นธรรมเขาไปร้องเรียนเนี่ย
ถ้ายังไม่เป็นธรรมก็ต้องร้องเรียนแล้วก็ต้องหาทางที่จะ หาความเป็นธรรมให้ตัวเอง
ไม่ใช่ไปยิงคนตายอย่างนี้เพื่อจะมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ตัวเอง

คุณกันบอกตอนนี้เอกสารก็เดี๋ยวต้องขอดูอย่างละเอียดก่อนว่า
มันมีอะไรยังไงบ้าง มันยังประติดประต่อไม่ได้
แล้วข้อมูลต่างที่อยู่ในเอกสารจะจริงจะเท็จอย่างไรเนี่ย

แต่เรื่องราวเนี่ยคุณกันบอกเท่าที่ฟังจากนายเดชาเนี่ย
เขารู้นะฮะว่าบ้านของเขาเนี่ยถูกขายท่อตลาดนะ

รู้อยู่แล้วนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ดีอุ้ยไม่เป็นธรรม
เอาบ้านเราไปขายได้ยังไงแบบเรารู้สึกเรา สูญเสียไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าเขาขาดส่งแบงค์
ก็ขายท่อตลาดผ่านกรมบังคับคดี
แล้วพอขายได้เนี่ยขายสี่แสนห้า
มันยังมีส่วนต่างของการส่งอะไรดอกเบี้ยอะไรคิดไปคิดมาเนี่ย
แบงค์เอาเงินมาคืนให้นายเดชาเนี่ยเจ็ดหมื่นบาท
นายเดชาก็รับเงินเจ็ดหมื่นบาทก้อนนั้นไปแล้วคุณกันบอก

นั่นหมายความว่าตัวเองเนี่ยรู้สถานการณ์ของบ้านของตัวเองการเงินของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแบงค์
คือเพราะว่าเงินส่วนต่างก็รับไป แล้วแปลว่ารู้อยู่แล้วว่า บ้านหลังนี้มันถูก ขายไป สู่มือ เจ้าของใหม่ แล้วอะเขา ไปทำอะไรกับคุณลุงมาบ้างอะ ผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับคน ตายนะ เออ คือคน
ขายราคาเท่าไหร่อย่างไรเนี่ยรู้หมดแล้ว
จะมาบอกว่าไม่รู้ไม่เป็นธรรมอะไรพวกนี้คุณกันบอกไม่ได้
ขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่เจ้าของใหม่คือคุณกมลพรมาซื้อไปเนี่ย
นายเดชาก็พยายามจะขอซื้อคืน ด้วยการไม่ยอมออกจากบ้านไม่ยอมย้ายออกจากบ้านพยายามจะขอซื้อคืนก็มีการตกลงราคากันที่ ค่ะ
ห้าแสนห้า อ่าเพราะมุมนึงเนี่ยคุณกมลพรเนี่ย ลูกสาวบอกว่าคุณพ่อก็ป่วยติดเตียงนะ แล้ว เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเดือนก่อน อืม อืม ค่ะ
สามีป่วยติดเตียงมีลูกสาวคุณกมลพรก็ต้องทำงาน เลี้ยง ครอบครัวดูแล สามีที่ป่วยติดเตียงเนี่ย เพื่อหาเงินอะเนาะ เลี้ยงดูครอบครัว
เธอก็ทำเนี่ยพวกซื้อขายอะไรพวกนี้ด้วย อสังหาใดๆต่างๆก็ทุกทางอะค่ะ ก็ซื้อมาสี่แสนห้าอยากซื้อกลับคืนก็ขายห้าแสน
แต่ก็ยังหาหาเงินมาซื้อไม่ได้ยังกู้ไม่ได้ บอกเดี๋ยวจะให้ลูกไปกู้เดี๋ยวจะให้หลานไปกู้ผ่านมาเป็นปี อืมก็ยังไม่มีวี่แวว
จนเมื่อวานนี้ คุณกมลพรก็ไปทวงอีกรอบหนึ่งว่าเออตกลงลุงจะเอายังไง ลุงกู้ได้ไหมถ้ายังหาใครกู้ให้ไม่ได้ลุงก็ย้ายออกก่อนได้ ไหม สุดท้ายชักปืนมายิงเขา อืม ครับผม ครับผมไม่ ค่ะ
อันนี้ที่ผมถามคุณกันมาว่าเห็นทางผู้ต้องหาเขาบอกเขาอยากร้องขอความเป็นธรรมเขายื่นเอกสารให้คุณกันแล้วมันคืออะไรคุณ กันบอกว่าคืออย่างนี้นะฮะ คุณกันก็เลยฝากชี้แจงให้ด้วยว่าไม่ได้มาช่วยเหลือผู้ต้องหานะฮะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยฆ่าคนตายยังไงก็ถือว่าผิดแน่ๆไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าต้องการคลี่คลายสถานการณ์ในการช่วยเหลือการทำงานของตำรวจ

อะไรกับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบ้างครับ ขอโทษครับ ค่ะ หลังจากนี้เข้าสู่ขั้นตอนนะคะ คุณลุงและแก้ปัญหานะคะ มีอยากจะ
อะไรน้องลูกสาวของผู้เสียชีวิตหน่อยไหมครับ ขอขอลูกสาวผู้เสียชีวิต อ๋อ ก็ขอโทษครับ ขอโทษ ลูกสาว อยากจะ ครับ อ่า

ลูกสาวและลูกชายของนายเดชาบอกว่าพ่อมีปัญหาสะสมหลายเรื่อง
พ่อเคยมาปรึกษามาระบาย นะ แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงพ่อเพราะพ่อมีโรคประจำตัวความดันโลหิตสูงแล้วก็หลอดเลือดตีบต้องกินยาต่อเนื่อง
อย่างไรก็ตามนะลูกของนายเดชาได้ยกมือไหว้ขอโทษไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตแทนพ่อ

มค่ะ เครียดค่ะ เครียดค่ะ ค่ะ อืม เข้าใจว่าตัวเราก็แย่เหมือนกันถูกไหม เอออยากฝากอะไรไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตบ้างคะ พวกหนูขอโทษ อืม เราเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอืม โอเคขอบคุณ

ฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นด้วยนะฮะ
ก็คือกรณีที่ไปยิงใส่เจ้าหน้าที่ตอนที่เขาจะเข้าไปในบ้าน
ค่ะนะฮะมีความผิดเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
ส่วนข้อหาอื่นเดี๋ยวจะขยายผลในการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะฮะ
รู้สึกสามีคุณกมลพรจะเสียชีวิต ผมจำ
น่าจะปีที่แล้วมั้งเมื่อกี้ผมไปพูดเดือนที่แล้วหรืออะไรยังไงนี่แหละ ค่ะ
เอาเป็นว่าแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งตอนนี้ลูกสาวน่าสงสารมากนะฮะน่าเห็นใจมากนะครับ

ใช่ค่ะ คือเรารวบรวมข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะ
จากสิ่งที่นายเดชาพูดแล้วก็จากฝั่งครอบครัวของคนตายที่เขาพูดมาว่าไอ้
เรื่องบ้านหลังเนี้ยที่มันจบด้วยเลือดเนี่ยที่มาที่ไปเอาไล่ตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่ของคุณลุงเดชาคนนี้ไปจนถึงจุดจบที่เขากลายเป็นฆาตกรเนี่ยมันเริ่มยังไง
คือน้องสาวของนายเดชาเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะว่า
มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
คือเขาผ่อนบ้านนี้มาทุกเดือนนะก็ผ่อนตรงทุกเดือนจนกระทั่งปีห้าเก้า
มันเริ่มขาดสภาพคล่องทางการเงินอืมนายเดชาก็เลยเอารถกับบ้านหลังเนี้ย
รกิจส่วนตัวคือร้านหนังสือแล้วมันขาดทุนใช่ไหมคะ ครับ
ปีหกศูนย์สภาพคล่องทางการเงินก็ไม่กลับมาก็ยังแย่เหมือนเดิม

พอปิดกิจการคราวนี้ไม่มีรายได้
ก็ขาดส่งบ้านเดือนละสามพันห้าร้อยบาท

ตกแล้วเนี่ยเดือนนึงที่เขาต้องจ่ายเนี่ยเก้าพันบาท
เขาขาดส่งไปสี่เดือนค่ะครับ
สุดท้ายน้องสาวของนายเดชาเนี่ย

จนกระทั่งปีหกสองเจอวิกฤตโควิด
บ้านหลังนี้เหลือที่สามแสนแปดหมื่นบาท มัน

จนกระทั่งปีหกสี่ธนาคารก็เลยฟ้องอายัดทรัพย์สิน
แล้วเอาบ้านหลังนี้เข้ากรมบังคับคดี
ก่อนที่ช่วงปีหกห้าก็คือต้นปีที่แล้วใช่ไหมคะ

เขาก็ไปประมูลซื้อบ้านต่อในราคาสี่แสนห้าหมื่นบาท อืม

คุณกมลพรผู้ตายก็เลยมาเจรจาบอกว่า

นายเดชาก็บอกเดี๋ยวให้น้องสาวมาซื้อบ้านต่อขอขอเวลาหน่อย

คุณกมลพรเอาป้ายขายบ้านมาติดไว้

นายเดชาไปขอความช่วยเหลือจากญาติ
ให้กู้เงินธนาคารสี่แสนห้าหมื่นบาทไปซื้อบ้านคืนให้หน่อย
ซึ่งญาติญาติก็ช่วยแล้วก็อยู่ระหว่างทำเรื่องกับธนาคาร

นายเดชาไปหาน้องสาวบอกว่าเออเนี่ย
คุณกมลพรเนี่ยเขาเอาป้ายประกาศขายออกไปแล้ว
แล้วก็ไล่ให้ตัวเขาอะขับเอ่อออกขนของออกจากบ้าน

ในฐานะน้องสาวก็พยายามพูดคุยปลอบใจพี่ชายว่า
เออพี่ทำใจเถอะ

คุณกมลพรก็มาหาที่บ้านสามครั้งด้วยกัน
ตัวเธอเนี่ยไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง
แต่เท่าที่เห็นจากคลิปที่สื่อเสนอ

มองแบบข้อเท็จจริงในมุมของเขานะ
เขาบอกว่าเท่าที่ได้ฟังดูอะ

เพอร์เจอร์มีปัญญาซื้อก็มาซื้อสิแล้วไหนทำไมไม่มาซื้อสักที
ไม่เชื่อลุงหรอกลุงมันเพอร์เจอร์อะไรแบบเนี้ย
ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายเดชาเนี่ยเหมือนสติหลุด
จากความเครียดความกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่

ในฐานะน้องสาวเธอไม่ได้บอกว่าพี่เธอไม่ผิด
เธอเสียใจและอยากขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เธอเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพี่เธอเป็นคนโหดร้ายแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
คือเราก็เสียใจในเหตุการณ์ที่เราเห็นว่า
พี่เราทำไมโหดร้ายทำกับเขาขนาดนั้น
เราก็ไม่ใช่ว่าพี่เราดีนะไม่ใช่ว่าพี่เราถูก
แต่ว่าเราก็เสียใจคือก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณกมลพรนะ
บอกว่าน้าก็คือก็คือทุกคนอะ
ไม่ใช่ว่าเขาเพ้อฟ้านะ
เขาก็เตรียมหลักฐานเตรียมทำกู้เตรียมเรื่องทุกอย่างหมดแล้ว
ใครก็เดินเรื่องนะเดินเรื่องไปทุกที่
เดินเรื่องไปหาคนนั้นคนนี้ที่จะช่วย
แม้กระทั่งก่อนเนี่ยไปหาที่ศรีสวัสดิ์โกงแกนะ
แกก็ไป แล้วออมสินอะ
พอแกเป็นติดนี่ไม่เท่าไหร่อะ
ทำไมถึงขายทอดตลาดไม่ประนอมหนี้กับแกว่าลุงจะผ่อนไหม
เดือนแค่สามพันห้าลุงหาใครมาผ่อนได้ไหม

น้องสาวยังบอกด้วยนะคะเมื่อวานที่พี่ชายอยากเจอคุณกันจอมพลังอะ
เพราะอยากจะมอบเอกสารที่ไปยื่นกู้
แล้วก็หลักฐานที่ไปร้องขอความเป็นธรรมกับปปช.

ให้เห็นว่าที่ผ่านมามีความตั้งใจจะซื้อบ้านต่อจริง

มันมีความพยายามจะเกิดขึ้นจริง
ทีมข่าวเราก็ย้อนกลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ไปเจอกับเพื่อนสนิทของคุณกมลพรนะคะ

ก็เดินทางมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนะคะ

สัตว์เคยช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลของสุนัขของเธอเนี่ยสี่แสนบาท
ที่ผ่านมาใครเดือดร้อนอะไรเนี่ย
นางสาวกมลพรช่วยเหลือตลอดเลย

ก็คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
เรื่องขอยากำจัดเห็บหมาค่ะ
ซึ่งผู้ตายก็ตอบกลับมาสั้นว่าจ้า
เนี่ยค่ะพี่กุ้งคะป้าป้อมขออันเนี้ยยากำจัดเห็ดหมาเพิ่มสองกล่องได้ไหม

และนั่นคือบทสนทนาสุดท้ายนะคะ
ส่วนประเด็นปัญหาเรื่องบ้านเกิดเหตุ
หลังเกิดเหตุเนี่ยที่มันเป็นจุดชนวนมาเนี่ยนะคะ

ตั้งใจซื้อบ้านเพื่อรีโนเวทขาย
ก็ให้เวลาเจ้าของบ้านเดิมย้ายออกมาปีนึงแล้ว

บอกให้เอาแต่หมายสารหมายสารมา
วันนั้นก็เลยถือหมายสารไปแสดงให้ดู

เขาจะยอมออกจากบ้านทันทีใช่ไหมคะ

นายเดชาก็ยังไม่ออกจากบ้านอยู่ดี
แถมยังมาฆ่าเพื่อนเธออีกอะ

บอกว่าในฐานะตัวแทนของครอบครัวนะ

เพราะความรู้สึกมันสูญเสียไปหนักหนาจริง
คิดว่าในใจของทุกคนคงไม่ให้อภัย
เพราะทุกคนสูญเสียเสาหลักสูญเสีย
คือลูกเขาเหลือแม่แค่คนเดียว

แล้วน้องก็ยังมีลูกเล็กลูกอ่อน

แต่ว่า เหมือนทางผู้ก่อเหตุ

ได้คุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านของนายเดชา
คนไม่สูงสิงกับใครที่ผ่านมาก็ไม่เคยบ่นหรือว่าระบายอะไรให้ฟัง รู้แต่เพียง
ว่ามีปัญหาเรื่องบ้านที่เอาไปเข้าธนาคารแล้วผ่อนไม่ไหวเลยถูกยึดแล้วคุณกมลพรเขาก็มาซื้อต่อไป
ที่ผ่านมาเคยเห็นว่ามีตำรวจมาบ้านแล้วก็มีคนงานที่คุณกมลพรจ้างมาตัดต้นขนุน
นายเดชาปลูกไว้อยู่หน้าบ้านเหมือนกัน

ว่านายเดชาทะเลาะกันกับนางสาวกมลพร
ทำนองว่าจะให้ออกจากบ้านแต่ว่านายเดชาไม่ออก
พอบอกว่าจะให้หลานมาซื้อบ้านคืน
คุณกมลพรก็บอกก็จะซื้อคืนหรือจะอะไรก็ไม่ว่า
แต่ต้องย้ายออกก่อนหลานซื้อได้แล้วค่อยย้ายกลับมาอยู่
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นมาสามนัด
ได้ยินเสียงคุณกมลพรวิ่งหนีตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย
นายเดชาก็เดินออกมาตามถือปืนยิงใส่อีกสามนัด
สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

ได้ยินยังไงครับ เอ่อ
แรกอะได้ยินแต่ที่แรกยังไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนเราไม่ได้สนใจ
พอนัดที่สองนัดที่สามเดินไปดูคือก็เห็นนะบังอะ
เขาเดินตามป้าผู้หญิงเพราะว่าป้าผู้หญิงเขาวิ่ง
เขาวิ่งหนีรอบรถเพราะว่ารถอะเขาจอดอยู่ที่ระหว่างหน้าบ้านเรากับ
หน้าบ้านบังเขาก็วิ่งรอบรถเลยหลบบังเดินตามไปยิง
น่าจะโดนตั้งแต่หน้าบ้านแล้วแล้วแกก็วิ่งมาใช่ไหม
แกก็ล้มแต่เราได้ยินเสียงช่วยด้วยช่วยด้วยขอความช่วยเหลือ
แล้วก็มีเสียงปืนอีกต่ออีกประมาณสองสามนัด
เราวิ่งออกมาดูก็เห็นแกนอนอยู่ลูกนาด

บางเดชา หลังจากก่อเหตุ
แล้วก็พยายามกล่าวอ้างในการร้องขอความเป็นธรรมให้กับตัวเองใช่ไหม

ลูกสาวของคุณกมลพรที่ถูกนายเดชายิงเสียชีวิตนะครับ
ชื่อนางสาวบันทิตา อายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เธอบอกว่าแม่เนี่ยเคยไปติดต่อกรมบังคับคดี
เกี่ยวกับปัญหาเจ้าของบ้านคนเก่ายังไม่ยอมย้ายออกจากบ้าน
เจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี บ่ายเบี่ยงนะฮะไม่มาดำเนินการให้
บอกงานยุ่งนี่แล้วถ้าเกิดจะรอเนี่ยมันจะช้านะ
เลยแนะนำ ให้แม่ไปจ้างทนายความมาจัดการกับเจ้าของบ้านเก่าเองเนี่ยจะเร็วกว่า
ตอนนั้นแม่ก็ยังบอกว่าเอ๊ะเราก็ซื้อบ้านแล้วนะจ่ายเงินแล้วนะทำตามกฎกติกาทุกอย่าง
แล้วทำไมเราต้องมาแก้ปัญหาเรื่องนี้เอง
เรื่องนี้มันควรเป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดีไม่ใช่เหรอ
ก็เขาเป็นคนเอาบ้านมาขายอะ ขายทอดตลาดแล้ว แล้วเราก็ไปซื้ออะ เขาก็ ควรจะรับผิด ชอบอ่า
ทำไมเขาไม่จัดการให้เราอะ กลาย
ต้องให้เราเนี่ยมาเคลียร์กับเจ้าของบ้านเก่าให้เสร็จสิ้นหรือยังไง
แล้วทำไมเขาไม่เคลียร์ให้เสร็จก่อนเขาจะขายบ้านขายท่อตลาด
สุดท้าย เธอบอกแม่ตัดสินใจแก้ปัญหาเองก็ได้นะก็ไปคุยกับบังเดชาเจ้าของบ้านเก่าด้วยตัวเอง
ตอนแรกก็คุยกันดีนะฮะมีการยื่นข้อเสนอว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวหาที่อยู่ให้ใหม่ให้ด้วยก็ได้
ขนของออกจากบ้านเนี่ยเดี๋ยวหารถมาขนให้ สุดท้ายยังไงก็ไม่เป็นผลเขาไม่ยอมออก
เธอบอกเธอเสียใจมากที่ต้องสูญเสียแม่ไปแบบนี้ อยากถามนายเดชาว่าที่ออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้ตัวเองอะบอกตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรมเนี่ย
อยากถามเหลือเกินว่า ไม่ได้รับความยุติธรรมตรงไหน แม่ของเธอซื้อบ้านมาอย่างถูกต้อง เพื่อเอามาขายต่อก็เป็นไปตามระบบธุรกิจต่างๆ
หมายสารที่บังคับให้ออกจากบ้านก็ได้มาแล้ว ตั้งใจจะไปคุยจะไปบอกกันให้ออกจากบ้าน แต่อยู่ๆมายิงแม่เธอเสียชีวิต
เธอบอกว่าอยากให้เคสของแม่เป็นเคสตัวอย่าง เพื่อให้กรมบังคับคดีเนี่ย ไปแก้ไขจัดการเรื่องนี้ บ้านที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จกับเจ้าของเก่าเจ้าของเก่ายังไม่ออกเนี่ย ค่ะ
อย่าเอามาขายเอามาขายได้ยังไง อืม คือ ใครจะไปรู้ว่าบ้านหลังนี้เจ้าของเก่าเป็นยังไงไม่ยอมออกไม่ยอมย้าย
ในเมื่อคุณประกาศขายเราก็เข้าใจว่าเออบ้านมันพร้อมที่จะซื้อได้เข้าไปอยู่ได้ถูกไหม
เออแล้วเนี่ยพอซื้อมาแล้วแล้วกลายเป็นว่าพอไปถามว่าเขาไม่ยอมออก เจ้าหน้าที่เรามีน้อย
มันอาจจะช้านะยังไงไปหาทนายหรือว่าจัดการเองจะไวกว่านะครับ
ไปที่ศาลไวกว่าอย่างนี้เหรอ เธอบอกมันผลักภาระ ผลักปัญหาให้กับเจ้าของบ้านคนใหม่หรือเปล่า
กรมบังคับคดีก็ตอบกลับมาประมาณว่าถ้าให้ทางนี้ทำอะมันจะช้านะเพราะว่างานเหมือนงานเขาเยอะต้องรอเวลานะแต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็รอมาเกือบปีแล้วเราก็มันคือมันเราก็ไม่อยากรอเขาเลยบอกว่างั้นก็ไปจ้างทนายทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ไม่ยอมเอาตำรวจไปด้วยบอกว่าคุณลุงเขาเป็นคนแก่ก็เลยอยากเขาไปคุยก่อนก็ไม่คิดว่าเขาจะมีอาวุธหรืออะไรพวกนี้ค่ะเห็นเขาเป็นคนแก่แล้ว

แต่นี่ไม่ใช่กรณีแรกที่เราเคยได้ยินข่าวใช่ไหม

คือถ้าไม่นับเรื่องถึงขั้นที่ว่าคุณคุณกมลพรที่เป็นเจ้าของบ้านใหม่ถูกยิงเสียชีวิตนะ

คือเคสนี้ถ้ามันจะเป็นข่าวมันก็จะเป็นประเด็นเรื่องของการไล่ที่ไงคะ
คือในรายการเปิดปากกับภาคภูมิของผมเนี่ยของไทยรัฐทีวีเนี่ยก็มีกรณีอย่างนี้ร้องเรียนเข้ามาเยอะมากนะ

ผมเชื่อว่ารายการอื่นก็อย่างของพี่หนุ่มเนี่ยผมเชื่อว่าก็ได้รับเรื่องแบบนี้เยอะ

ซื้อบ้านมาแล้วเจ้าของบ้านเก่าไม่ยอมออกอย่างนี้

เนี่ยเหมือนเนี่ยแล้ววันนี้ พอมันเกิดกรณีที่มันรุนแรงขนาดนี้ขึ้นเนี่ย มันทำให้เห็นเลยว่าโอ้โห นี่เราไปซื้อมาโดยที่ เจ้าหน้าที่ก็ไม่จัดการให้เราเลยนะว่าเจ้าของบ้านเก่าไม่ยอมย้ายออกไปเคลียร์เองไปจัดการกันเองเนี่ย

ท่านผู้ชมครับคุณกันจอมพลังวันนี้ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการที่ผู้ต้องหาขอคุยด้วยอยากเจอขออยากขอความเป็นธรรมเนี่ยนะฮะ
คุณกันบอกว่าไม่ได้เข้าข้างคนผิดนะครับแต่สถานการณ์เมื่อวานนี้ตอนที่ผู้ต้องหายังไม่ยอมมอบตัวแล้วมีปืนอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ติดต่อมาก็ต้องให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ ในการที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ ไม่ให้มีการสูญเสียเพิ่มเติมไปอีก
หลังจากได้คุยกับนายเดชาเนี่ย คุณกันยืนยันว่าสิ่งที่นายเดชาอ้าง มันเป็นตรรกะที่ป่วยมากนะฮะ

คุณไม่ใช้หนี้คุณถูกยึดบ้านยึดทรัพย์สินนั่นมันคือปัญหาส่วนตัวของคุณใช่ไหม

คุณจะไม่มีที่อยู่ไม่มีทรัพย์สินจะต้องหาใหม่ซื้อใหม่มันคือปัญหาของคุณใช่ไหม

ไม่ใช่การแก้ปัญหาด้วยการเอาปืนไปยิงคนอื่นตายแล้วมาอ้างว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม
เมื่อวานก็คืออยู่ในกระบวนการการไก่เกลี่ยให้ยอมโดยละม่อมเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมกลัวว่าถ้าทุกท่านอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจบุกบุกบุกเข้าไป
อย่าลืมนะครับว่าฝั่งนู้นเนี่ยกระสุนเขายังเหลืออยู่ อาจจะคนที่เข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่อาจคนที่จะเป็นเป็นคนรอดก็อาจจะเป็นคนที่สูญเสียอาจจะมีการสูญเสียมากขึ้น
เมื่อวานน่ะผมบอกเลยนะหลายท่านด่าผมเยอะมากแต่ผมขอบอกเลยว่าถ้าผมไม่ไปจะเป็นวันที่ผมเสียใจที่สุดในชีวิตถ้ามีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น นะแต่ไม่ใช่ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
ใครเข้าไป ทวงตามกติกาแล้วท่านก็ฆ่าเขาแบบนี้ผมบอกเลยป่วยครับอย่าอย่าพูดว่าท่านไม่ได้รับความเป็นธรรม
ท่านผู้ชมก็เลยแสดงความเห็นกันมาเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ใช่ค่ะจริงๆส่วนใหญ่คนก็ โยนกลับ ไปที่ ธนาคาร กับกรมบังคับ คดีเขาบอกธนาคาร ก็ลอยตัวเลย เนาะแบบเนี้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจโดนด้วยนะครับ แต่โดนหมวก นะแล้วเขาก็เลยถามว่าปรับแผนกันน่ะก็เลย ถามว่า
เพราะจริงๆธนาคารก็คือเจ้าหนี้ แต่พอได้เงินจากกรมบังคับคดีที่มีคนมาซื้อละธนาคารก็ลอยตัวละ แล้วกรมบังคับคดีล่ะตกลงหน้าที่คุณจริงๆเนี่ย มันควรจะต้อง เป็นคนจัดการให้หรือเปล่าเพราะคุณเป็นคนเอาบ้านหลังนี้มาขาย ลองไปดูข้อกฎหมายกันหน่อยนะคะว่าอะสมมติถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าเราซื้อบ้านขายทอดตลาดจากกรมบังคับคดีแล้วเเออ จ้าของคนเก่าไม่ยอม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

คนนั้นย้ายออกจากบ้านหรือว่าสถานที่ท่านนั้น แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ย้ายตามขั้นตอนเราก็ต้องไปยื่น
เนี่ยใช้เวลาเป็นปีค่ะ พอมีหมายสารมาปุ๊บเจ้าพนัก
งานบังคับคดีเขาก็จะไปรายงานต่อศาลเพื่อออกหมายจับเจ้าของเดิม จากนั้นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านคนใหม่ ก็ต้องไปติดต่อกับตำรวจท้องที่เพื่อไปดำเนินการจับ
ไม่เกินหกเดือนนะคะ ทีนี้ เท่ากับว่าฟังจากทนายเดชาแล้วเนี่ย คนที่เป็นคนมาซื้อทรัพย์หรือซื้อบ้านหลังนั้นต่อต้องดำเนินการเองทั้งหมด อันนี้ถ้าเกิด
ตามเนื้อของกฎหมายเลย ตามข้อกฎหมายที่เขียนไว้ใช่ค่ะ
เราเราก็ต้องไปจัดการเองเนี่ยหรอ

อันนี้ฟังจากที่ทนายเดชาพูดนะ
ทีนี้หลายคนมีคำถาม
ใช่ไหมก็ชื่อคือกรมบังคับคดี
ทำไมพนักงานของกรมบังคับคดีไม่เป็นคนจัดการ

ทำไมถึงไม่จัดการเอาคนเก่าออกให้เรียบร้อยให้บ้านมันพร้อม
นี่คือคำถามของลูกสาวคุณกมลพรแล้วก็ ประชาชนอีกหลายคนที่ติดตามข่าวนี้

ทนายเดชาบอกว่าไอ้เรื่องการจับกุมเนี่ยนะคะ

ส่วนขั้นตอนการขอหมายจับ
เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดี
เพราะพนักงานบังคับคดีไม่มีหน้าที่จับกลุ่ม
การที่เราจะไปเข้าไปซื้อทรัพย์จากการขายท่อตลาด
และมีบุคคลอยู่อาศัย
เราก็ต้องไปเจรจาเพื่อให้บุคคลนั้นออกไปจากสถานที่สถานที่ทรัพย์ที่เราเราซื้อมานะครับ
หากไม่ยอมออกเราก็ต้องไปยื่นคำร้องต่อศาลนะครับ
เพื่อออกคำบังคับแล้วก็ออกหมายจับตามขั้นตอนกฎหมาย
เจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านคนใหม่ก็ต้องไปติดต่อตำรวจท้องที่
เอาตำรวจไปจับคนที่อยู่อาศัยนะให้ออกจากบ้าน
หากไม่ยอมออกก็ไปรายงานศาลนะครับ

ถ้าไม่ออกก็จะขังไว้ได้ครั้งละไม่เกินหกเดือน
การจับก็เป็นหน้าที่ของตำรวจนะ
การรายงานให้ออกหมายจับเป็นเจ้านี้หน้าที่ของเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ
นะเพียงแต่ว่ามีหน้าที่ไปแจ้งให้คนที่อยู่ในบ้านนั้นออกจากบ้าน
ทนายเดชายังฝากด้วยนะคะว่าใครจะซื้อบ้านเนี่ย
ต้องดูให้ดีว่ามีคนอยู่หรือเปล่า

ในเมื่อคุณแพ้คดีคุณต้องยอมออกจากบ้าน
คุณไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะมาอ้างเพื่อจะอยู่บ้านหลังนั้นได้อีก
และไม่ควรใช้ความรุนแรงแบบนี้ค่ะ
คือความจริงวันนี้ก็มีทางกรมบังคับคดีที่ออกมาชี้แจงบ้างนะ
ก็ลักษณะก็คือก็ยึดตามกฎหมายเหมือนที่ทนายเดชาบอกนั่นแหละ แต่
แต่ในแง่ของประชาชนนะหรืออย่างผมเองผมก็งงอยู่
ว่าตกลงแล้วเนี่ยเฮ้ยสุดท้ายภาระมันอยู่ที่เราได้ยังไงวะเนี่ย

เหมือนเราไป เราไปซื้อของเราไปซื้อบ้านมันไม่ใช่แบบไปซื้อปากกาด้ามหนึ่ง
หรือไปซื้อ สิ่งของทั่วไปอันนี้คือบ้านทั้งหลังมันต้องมีกรรมสิทธิ์ใช่ไหม

ใช่ไหมคือเอาก็เขาเขายึดแล้วเขาขายท่อตลาดแล้วประกาศขาย

เราก็ไปซื้อเราก็จ่ายเงินสุดท้าย เจ้าของเดิมเขายังไม่ยอมออก
ก็เป็นหน้าที่ของผมที่ผมต้องไปไปไล่ไปคุยไปเจรจาให้เขาออก
ถ้าเขาไม่ออกก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องไป ให้เราไปฟ้องศาล

ได้หมายสารมาเราก็ต้องไปบอกว่าให้ออกนะมีหมายสารแล้วนะ
แจ้งตำรวจท้องถิ่นให้มาจับด้วยถ้าเกิดเขาไม่ออก
ถ้าเขาไม่ยอมออกอีกก็ยังไงต่อ

กรมบังคับคดีบอกเขาก็มีหน้าที่ในการอะไรนะส่งเรื่องสารบังคับคดี

กรมบังคับคดีจะไปไปจับเขาเข้าห้องขัง
อันนี้ก็ถูกต้องก็ไม่ได้เถียงนะ
คือก็ถูกต้องนะตามขั้นตอนอำนาจหน้าที่ของหน่วยราชการต่าง
แต่คำถามคือไอ้ช่องว่างช่องโหวตรงนี้
คือมันยังไงจากแบงค์มากรมบังคับคดี
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องเป็นเจ้าพนักงานในการไป ดำเนินการ
คือสุดท้ายมันก็ลงมาที่เราอยู่ดีเหรอ
ถ้าตามข้อกฎหมายที่ทนายเดชาบอกก็คือเป็นแบบนั้น
เพราะฉะนั้นใครจะซื้อบ้าน

แบบเอาแบบชัดเลยว่าตกลงเขาย้ายหรือยังเนี่ย เออหรือถ้าเขายังไม่ย้ายออกแล้วเอามาขายได้ยังไงเนี่ยใช่ไหมมันยังไม่เคลียร์ ค่ะ
แบบชัดเลยอะใช่ป่ะ
ที่ปราจีนบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
บ้านเกิดของคุณกมลพรนะครับ

ร่างของคุณกมลพรนะฮะชื่อเล่นชื่อคุณกุ้งนะครับ
ถูกส่งมาถึงสาราธรรมสังเวศในวัดหนองโพรง
ที่หมู่สามตะบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ
นี่ฮะ ครอบครัวก็มารับศพกันด้วยความโศกเศร้ายังทำใจกันไม่ได้นะครับ
น้าสาวของผู้ตายบอกว่าที่ผ่านมา
น้องสาวนะฮะบอกว่าที่ผ่านมาพี่สาวเนี่ย
คือก็เห็นใจตัวนายเดชามาตลอดนะ
เจ้าของบ้านเก่าเนี่ย ถึงไม่ ดำเนินการถึงขั้น

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางครอบครัวจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

บอกว่าก่อนลูกสาวจะเสียชีวิตยังคุยกันอยู่

วัดที่บ้านเกิดเนี่ยที่ใช้เป็นที่จัดงานศพเนี่ย

ทำบุญกับลูกสาวต้องมาจัดงานศพให้ลูกสาว แม่บอกว่าตอนนี้เหมือนใจจะขาด และไม่ขอรับคำขอโทษอะไรทั้งสิ้น อยากให้นายเดชาตายตกไปตามกัน
ส่วนศพของคุณกมลพรนะครับเดิมครอบครัว
ตั้งใจจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมเก้าคืน

ตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็นสวดพระอภิษฐรรมสิบเอ็ดคืนนะครับ
จะชาปนกิจวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ